ไปหาหาตรงหาเต็นท์อะไรไปกลาง เออ

นี่ว่าอุปกรณ์เดินป่าชนิดใดเนี่ย

ไม่เคยเลยค่ะ สวยอย่างนี้ก็เดินแต่ห้างแหละเนาะ
คือป่าที่เคยไปเที่ยวแบบ ล่าสุดไปไปที่ไหนมา ส่วนใหญ่ไปทะเลอย่างเดียวเลยค่ะไม่ ได้ไปเลยค่ะใช่ค่ะ ไม่ใช่สายป่า ค่ะ ป่าไม่ได้ ไปเลย โอ้ไม่ใช่สายป่า เอา ละวันนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะเพราะว่าคำถามคืออุปกรณ์เดินป่าเอาคำถามออกมาเลยค่ะ โอ้ย อุปกรณ์ว่าป่าแล
คนเข็นหน้าป่ากว่าอุปกรณ์นะคะเอาล่ะคุณหลินทีนี้จะยากสำหรับคุณหลินล่ะ
เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงสาวสวยถ้าเป็นเรื่องลิปสติกเสื้อผ้า
ครีมบำรุงผิวครีมอาบน้ำเราคงจะทราบดี
แต่นี่คืออุปกรณ์เดินป่าห้าชนิดนี้ค่ะ
ต้องเรียงให้ถูกว่าอะไรถูกสุดไปหาแพงสุด
อันแรกคือเข็มทิศเคยใช้เข็มทิศไหมอะ

เข็มทิศเป็นของสำคัญนะฮะเวลาเดินป่าเนี่ย
ต้องเอาไปเพราะว่าจะจะทำให้เราไม่หลงป่านะโอ้ยากล่ะทีเนี้ย
ช่วยการทำครัวกลางเต็นต์แล้วก็ดำรงชีพในป่าได้เป็นอย่างดีนะ
อันที่สามค่ะเชือกไนลอนนะคะอันนี้มีความเหนียว
แล้วก็ใช้ผูกใช้มัดอันนี้มัดได้ทุกอย่างเลยยกเว้นมัดใจ
ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการจุดได้เป็นอย่างดี
ไม่ว่าจะทำอาหารนะพกสะดวกไม่ต้องก่อไฟเลยนะคะ
ส่วนอันนี้ค่ะเก้าอี้สนามแม้จะตัวเล็กแต่รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ
รับน้ำหนักได้ถึงแปดสิบกิโลกรัม

เอาล่ะวันนี้คุณหลินคะงานยากแน่เลย
งั้นเดี๋ยวจะให้คุณหลินพินิษพิเคราะห์นะคะว่า
ทั้งห้าชนิดนี้อะไรถูกอะไรแพง

ตีมือค่ะ อะขอ
ให้ไปในทิศทางที่ดีกันแล้วกัน
หาให้เจอค่ะว่าอะไรถูกสุดไปหาแพงสุดนะคะ

และคุณครูลินมีหกสิบวินาทีค่ะ

ค่ะ

อันนี้กับอันนี้
เลียง ด้วยความ งงงวย สาวสวยผู้ไม่เคยเดินป่าและไม่เคยเฉียดใกล้อุปกรณ์พวกนี้เลยผ่านไปแล้วค่ะยี่สิบวินาที ได้ ไหมอะวางไว้ก่อนแป๊บนึง

อะค่ะ ค่ะ แค่นี้เลย แค่นี้เลยเหลือยี่สิบวินาทีจะเปลี่ยนใจไหมคะ

สวดมนต์งั้นเป๊กขอหยุดเวลานะคะ ขอหยุดเวลาค่ะ
คุณครูหลินตรงนี้เลยคุณครูหลินไม่เคยเดินป่ามาก่อนไม่เคยเฉียดใกล้อุปกรณ์เหล่านี้เลยแต่หยิบแล้ววางเลยแล้วจบเลยแล้วขอหยุดเวลา อะคุณผู้ชม ค่ะ

เราเบรกกันก่อนดีกว่าให้คุณครูลินได้หายใจหายคอนะคะ

แล้วชื่ออะไรท่านชื่ออะไรอะ ท่านชื่อ จตุรงค์โพธารามครับเขตราชบุรีครับ ราชบุรี โพธารามครับอยู่เขตโพธารามครับ แล้วมากับใครอยู่เขตอะไรนะ ราชบุรีครับ แล้วว่า